อีกเรื่องหนึ่งก็ยังไม่จบเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับกรณีรักสามเศร้าเราสามคน

เดี๋ยวไปไอก่อนไหม
มันเป็นแค่ที่กล่าวอ้างขึ้นมาว่าเป็นรักสามเศร้า
แต่ว่าทั้งสามคนเนี่ยเขาชี้แจงแล้วมันไม่ใช่รักสามเศร้านะคะ

แล้วก็นาวินต้านั่นเองคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือตั้งใจ

งานเดียวกับสาวคิตตี้ขึ้น
เอาแล้วเอาแล้วจุ้ยเกิดอะไรขึ้นเอาไปดู

คำนี้โบราณไปเนอะแต่ว่าใช้ได้คุณ

จะไม่มีใครโชว์สเต็ปเทพชิ่งสื่อแบบนินจา
แต่ก็ใช่ว่าจะได้เห็นภาพของเนมประการ
แล้วก็คิตตี้ชิชาอยู่ในระยะใกล้กันนะคะ

เขาผลัดกันออกมาโชว์ตัวคนละช่วงเวลาค่ะคุณ

คงคอนเซ็ปต์หนุ่มเคร่งครึมเหมือนเดิมนะจ๊ะ
แล้วก็ยอมเปิดปากให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยนะ

มันค่อนข้างกระทบกระเทือนจิตใจอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ

ทั้งคู่ใช้ชีวิตลำบากมากขึ้น
เนื่องจากว่าถูกจับตามองอย่างหนักไง
คือเวลาทำอะไรก็จะถูกสายตาทุกสายตาจับจ้อง

ก็เขาบอกว่าเขาไปหาเฉยเขาว่าง
ดิฉันหมายถึงวันนั้นที่ให้สัมภาษณ์สื่อไง

เขารีบใช่ไหม เออก่อนจะขอยืนยันว่าสถานะตอนนี้เป็นพี่น้องที่สนิทกันนะคะ
ส่วนอนาคตหากความสัมพันธ์มีการพัฒนารับรองเลยว่าทุกคนได้รู้อย่างแน่นอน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

ก็ทราบครับก็ไม่รู้สึกอะไรผมก็ผมยังไม่มีอะไรขึ้นหน้าจริงความสัมพันธ์ก็บอกแล้วว่าสนิทกัน

ให้ให้เกียรติความเป็นส่วนตัวของ

พอร์ตคนที่เราคุยด้วยอยู่ยัง support น้องคิตตี้ก็ แปลว่าแม